ดูเรื่องของกระแสเรื่องของสนับสนุนเรื่องของการต่อต้านดีไหมคะ

ค่ะคือพักเพื่อไทยออกมาชี้แจงนะ
เรื่องของข้อเสียในร่างรัฐธรรมนูลแล้วก็เสียงต่อต้านก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ต้องพูดถึงนี่หน่อยค่ะ
ทีมโคศกบอกว่าหน้าไม่คุ้นเลย ผู้สื่อข่าวว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใคร
เป็นทีมโคศกคอสชคนใหม่ก็เป็นหน้าใหม่ที่ผู้สื่อข่าวก็เลยจับตาเอ๊ะใคร
เพราะว่าหน้าไม่คุ้น แต่ก็มีการรายงานข่าวว่าโฆษกคนใหม่คนนี้เนี่ยค่ะ
ก็น่าจะมาชี้แจงในเรื่องของการเมืองที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
น่าจะมาตอบในประเด็นการเมืองโดยเฉพาะเลยนะคะ
ส่วนทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแจกแจงนะคะถึงข้อเสียของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
แล้วก็เผยแพร่ในเว็บไซต์ของพรรคเพื่อไทยด้วยคุณอรัชพร
ใช่ค่ะก็ออกมาเนี่ยแหละค่ะ สั้นๆ แต่ได้ใจความประชาชนเสียอะไรจากรัฐธรรมนูญฉบับมีชัย
ปกติเวลาขึ้นข้อความแบบนี้จะเป็นได้อะไรใช่ไหม

ก็เป็นการพูดถึงผลกระทบถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยถูกประกาศใช้
ก็อย่างที่บอกว่าตั้งคำถามเลยว่าแล้วประชาชนจะเสียอะไร
เพราะมีการอ้างบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถ้าหากว่าผ่านก็จะถือเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกตัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนหลายรูปแบบ
มากกว่ารัฐธรรมนูลทุกฉบับที่เคยมีมาเลย
นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ เพราะมีการวางกลไกให้รัฐบาลอ่อนแอ มีรัฐบาลผสมเป็นจำนวนมาก
จำกัดบทบาทพักการเมืองแล้วก็ให้องค์กรอิสระมีอำนาจในการทักท้วง
ท้ายที่สุด รัฐธรรมนูญนี้ก็จะทำให้เสียประชาธิปไตย และศาลรัฐธรรมนูญจะถูกเป็นตัวแทนในการทำลายเสียงของประชาชนด้วย
เรื่องนี้หนึ่งคนที่ออกมาแสดงความเป็นห่วงมากก็คือ
นายเทียนฉายกิรนันท์อดีตประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชค่ะ
โดยบอกว่าที่กังวลหนักเลยก็คือเรื่องความมีอิสระขององค์กรอิสระ
เพราะว่าร่างรัฐธรรมนูลล่าสุดบรรยัติให้บางองค์กรมีความเป็นอิสระมาก
มากจนอาจจะควบคุมไม่ได้ถือเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือประเด็นของสารรัฐธรรมนูล
เพราะว่ามีความอิสระและแตกต่างรวมถึงแยกออกมาจากสารปกครองแล้วก็สารยุติธรรม
รวมถึงการได้มาของตุลาการทั้ง เก้า คน ก็แตกต่างจากเรียกว่าตุลาการทั้งหมดระบบศาลทั้งหมดเลย
รวมถึงในร่างรัฐธรรมนูญนี้ยังไม่พบเรื่องการตรวจสอบการถ่วงดุลอำนาจในองค์กรอิสระหลายองค์กรด้วยค่ะ
มาดูในส่วนของโฆษกคสชกันหน่อยนะคะอย่างที่บอกไว้ว่า
เป็นโฆษกคนใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งมาช่วยตอบโต้ด้านการเมือง
พันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ค่ะเป็นทีมโฆษกคสชนะคะ
ก็เปิดเผยว่าพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
สั่งการให้หน่วยทหารแต่ละพื้นที่และกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยทุกพื้นที่
ร่วมทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
โดยทางกองทัพจะเชิญคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมาให้ความรู้กับกำลังพล
เพื่อให้สามารถชี้แจงกับประชาชนให้รับทราบได้อย่างชัดเจน
รวมถึงจะมีการเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันทำประชามติด้วยนะคะ
เข้าพูดคุยที่กองทัพภาคที่หนึ่งนั้นเป็นการทำความเข้าใจกับนายจตุพร
และขอร้องให้อ่านรัฐธรรมนูญให้ครบถ้วนก่อน
ราะว่าบางเรื่องเหมาะสมที่จะใช้แก้ปัญหาบ้านเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้จริงๆค่ะ
คุณจตุพรก็ต้อง เขาก็อยากจะมีบทบาท ดูเจตนาว่า
มีที่ยืนในงานการเมืองของเขาเขาก็ทำหน้าที่ของเขา

แต่ว่าในเวลานี้เราทำหน้าที่ของเราเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ย
เราก็ต้องขอความร่วมมือเขาว่าให้เบาๆลงนิดนึง
อย่าสร้างกระแสอย่าปลุกมวลชนออกมา
หรืออย่าทำความเข้าใจที่ผิด
คือยังไม่ไปถึงมาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับ
ถ้ายังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็คุยกันใหม่อีก
คุณผู้ชมคะแวดวงวิชาการจะมีความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ
นายปริญญาเทวานรมิตกุลนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มีการจัดนิทัศกาลภาพถ่ายประชาธิปไตยในอนุสวรีย์
ภายในงานจะมีการสนทนาแล้วก็ชำแหละร่างรัฐธรรมนูญ

นี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองเด่นๆเช้าวันนี้ค่ะ